วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่กรุงเทพมหานครเพิ่มค่าปรับผู้ที่ฝ่าฝืนขี่จักรยานยนต์บนทางเท้าจาก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทนะครับ
มาตรการที่ออกมานั้นได้ผลมากน้อยอย่างไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเด็กนักเรียนเดินอยู่บนทางเท้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องความปลอดภัยและความมักง่ายของผู้ขับขี่
เหตุการณ์ครั้งนั้นผู้ขับขี่ถูกดำเนินคดีตัดสินจำคุกหนึ่งเดือน
จากนั้นมีมาตรการออกมาอย่างจริงจังสำหรับผู้ฝ่าฝืนขับขี่บนทางเท้า
แต่ยังคงมีผู้ฝ่าฝืนมาโดยตลอด
กรุงเทพมหานครจึงเริ่มมาตรการเด็ดขาดวันแรก
จากที่โทษปรับเดิมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาท
หากตรวจพบจากแอปพลิเคชันว่าเป็นผู้กระทำผิดซ้ำ
จะเพิ่มอัตราโทษขึ้นไปโดยไม่มีการลดหย่อนสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
ส่วนผู้ที่ไม่มีเงินค่าปรับจะทำการยึดรถ
จนกว่าจะมีเงินมาถ่ายรถคืน
มุ่งหมายนี้เราไม่ได้อยากที่จะได้เงินจากพี่น้องประชาชนเท่าไหร่
แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ
เพราะว่าคืออยากให้ทางภาคสังคมช่วยกันประนามด้วยว่าการที่ขับขี่บนทางเท้าเนี่ย
คือผมเข้าใจว่าการจราจรในกรุงเทพมันติดขัดนะครับ
แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่ที่ คนที่จะฝ่าฝืนเนี่ยก็คือการจราจรติดขัด
หรือว่าเป็นทางลัดย้อนสอนเพื่อที่ไม่อยากจะไปยูเทิร์นไกลหลายสาเหตุ
ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ทั้งนั้นนะครับ
ก็อยากจะช่วยกันลงให้คนที่เขาขี่เนี่ยเห็นใจคนที่เขาใช้ทางเท้าด้วยนะครับ
รวมถึงว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการคุยกับกรมการขนส่งทางบกว่า
ถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วฝ่าฝืนบ่อยครั้งเนี่ย
ก็อาจจะมีการเพิกโทษหรือว่ามีการ เรียกมาพูดคุยกันนะครับ
อาจจะมีการพักใช้ใบอนุญาตเป็นเจ็ดวันสิบห้าวันอะไรก็แล้วแต่

แต่ยังคงมีเสียงสะท้อนของประชาชนที่ฝ่าฝืนขับขี่บนทางเท้า
ให้เหตุผลไปในทางเดียวกันว่าการจราจรที่ติดขัด
และที่กลับรถอยู่ค่อนข้างไกลออกไป
จำเป็นต้องขับรถย้อนสอนขึ้นบนทางเท้า
และช่วงเวลาเร่งรีบไม่ค่อยมีตำรวจคอยอำนวยความสะดวก
เช่นเดียวกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
กลุ่มที่ถูกจับตามองว่ากระทำฝ่าฝืนมากที่สุด
หลังจากที่ทราบมาตรการการเพิ่มโทษปรับ

หรือหากมีความจำเป็นต้องย้อนสอนจริง
จะใช้วิธีการดับเครื่องยนต์และเข็นรถแทน
ผมต้องใช้ระยะเวลาวิ่งไปลูกค้า
สมมุติว่าลูกว่าผู้โดยสารผมเนี่ย

ผมต้องขับรถไปย้อนไปกลับรถเนี่ย
ผมใช้เวลาไปกลับเนี่ยสามสิบนาที

ไม่ครับคือว่าเราเหมือนกับซอยผมอย่างนี้
ตื่นเช้ามาเราก็ให้ผู้โดยสารเขาขอความร่วมมือเดิน

ส่วนประชาชนผู้ใช้ทางเท้าส่วนใหญ่
ที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาเดินอยู่บนทางเท้า
บ่อยครั้งที่เคยถูกบีบแตรให้หลีกทาง
และแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะมีรางวัล

โดยถ่ายภาพนิ่งให้เห็นทะเบียนรถชัดเจน

เว็บไซต์ของกรุงเทพมหานคร
แต่ก็ยังมีผู้ใช้ทางเท้าหลายคน
ไม่กล้าที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพ
ต้องระวังอยู่ตลอดเวลาเลย
ที่จริงให้เขามีเลนของเขานะ

แล้วเราก็อายุมากแล้วนะคะ
ก็ต้องคอยระวังไหนจะระวังคนเดิน
เราก็ไม่รู้มิจฉาชีพด้วยเปล่านะจะต้องระวังรถอย่างนี้
จริงส่วนตัวกล้านะครับแต่เฉย
ผมไม่ขนาดที่ว่าจะต้องหยิบมาถ่ายเขาอะไรอย่างนี้
คือเหมือนกับว่าถ้าเขาขี่มาแล้วมันไม่
มันไม่ทำให้ผมเดินแบบ ลำบากอะไรอย่างนี้ครับ
ทั้งนี้นั้นคือตอนถ่ายเนี่ยก็ต้องให้ระวังด้วย
เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยมันอาจจะทางคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยเขาเห็นได้นะครับ
แต่ว่าเรื่องที่ส่งเข้ามาที่เราเนี่ยเป็นความลับหมด
คือเวลาส่งมาเราก็จะพอได้ค่าปรับมา

คือทางคู่กรณีกับคนที่แจ้งเบาะแสจะไม่พบกันเลยครับ
การลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ยังคงพบเห็นผู้ใช้รถที่ฝ่าฝืนอยู่บ้าง
ซึ่งตลอดครึ่งวันหลังมาตรการจับปรับจริงของกรุงเทพมหานครออกมา
สามารถจับผู้กระทำผิดได้ถึงสิบแปดราย
และหากย้อนไปดูสถิติการจับกลุ่มผู้ขับขี่บนทางเท้า

สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดแล้วกว่า สองหมื่น ราย
ว่ากล่าวตักเตือน สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
มียอดเงินค่าปรับสูงถึง สิบเอ็ด ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน